ไปอร่อยกับอีกหนึ่งเมนูเป็นเมนูไข่แม้จะดูไม่ค่อยแปลกแต่ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดานะคะ
คุณผู้ชมกับเมนูไข่เจียวน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิเหรอ น้ำลายแตกเลยอะคุณ
ลิ้นคุณพันกันเลยทีเดียวมันความอร่อยมันถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เขาขายดีวันละร้อยกล่องเลยนะคะคุณค่ะ
แล้วดูคนขายเขาแต่งตัวเป็นแบบไทยย้อนยุคเพราะว่านี่คือตลาดย้อนยุคนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ร้านนี่แหละที่ขายไข่เจียวทรงเครื่องน้ำพริกกะปิค่ะ
ร้านเจหยงหรือนางทิพรัฐอินทรนะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยก็อาจจะเหมือนเมนูไข่เจียวทั่วไป
แต่มันไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่ามันเป็นไข่เจียวที่ทรงเครื่องมา
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักใส่ไปเลยค่ะเอาให้ล้นทะลักตามใจชอบ
แบบว่าจัดเต็มจัดแน่นล้นกระทะแบบนี้ทอดลงไปในน้ำมันร้อนแบบนี้นะคะคุณ
ตักข้าวมาเลย นึกถึงกลิ่นดีนะกลิ่นของไข่เจียวเนี่ยมันคือมัน หอมมาก
มันหอมแล้วมันเรียกน้ำย่อยในกระเพาะได้ดีจริง
ถูกต้องเลยนะคะแล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ไข่เจียวกรอบอร่อยนี่นะคะ
ก็คือว่าน้ำมันต้องร้อนใช้ของดีและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสูตรเด็ดคือน้ำพริกกะปิรสเด็ด
ปรุงด้วยสูตรเฉพาะนี่แหละ เป็นเคล็ดลับของเจ๊ยุ้งเลยทีเดียวนะคะ
บอกไปเลยว่าใครอยากจะไปชิมไข่เจียวสุดฟินนี้นะคะไปเลยที่ตลาดย้อนยุค
ครชุมตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ช่วงค่ำแบบนี้แหละกินไข่เจียวให้สุดฟินไปเลยจ้า